โอ้โหมวยคู่ที่สองเราดุเหลือเกินครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ยอดขุนทัพ
ถล่มเข่าเข้าไป เป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิเกิลในยกที่สาม
ด้วยเวลาสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ พี่ปะบอกพอเกาะติก็คิดตังค์เลยนะ
แบบนี้นะเออผู้ชนะคู่แรกกับคู่ที่สองนี่เหมือนกัน ครับ
มีรอยบาดแผลแตกเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดเป็นคู่ที่สาม
หรือว่าคู่รองนะครับ มิสเตอร์น็อกเอาท์ มาแล้วนะครับ ครับ
แล้วก็เจอกับคู่ปรับเก่าที่ เคยชนะ มาด้วยเคย ชนะ ครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้ยังต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดเนี่ย
ไปโชว์ฟอร์มไม่ดีไว้ที่ราชดำเนิน อ่า ไปแพ้น็อกครับ
แพ้น็อกมวยฝีมืออย่างเพชรสุพรรณนะครับเดี๋ยวดูครับวันนี้จะกลับมาแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับ
แล้วจะครบ ห้า ยกหรือเปล่า ติดตาม วี ที อาร์ ฝ่ายแดง จอมน็อกเอาท์ไทยรัฐ หมัดนำเข่าตาม เขาคือเพชรสำเร็จอบตหนองยางทอย ย้ำแค้นกับฝ่ายน้ำเงิน ยอดมวยพันเหลี่ยม รัดตีกอดแทง เขาคือ

แคมบางไทร ครับ มวยรองคู่เอกเราวันนี้นะครับฝ่ายแดงเพชรสำเร็จอบตลูกหนองย่างทอย
ชื่อทวีทรัพย์เผ่ามงคลอายุสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
ฟอร์มข้างหลังแพ้ทีเคโอเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองยกที่สาม
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ครับ ช็อกทั้งเวทีวันนั้น ที่แพ้เพชรน็อกเพชรสุพรรณ
แต่ว่าเขาบอกว่าลดน้ำหนักเยอะไปหน่อยนะพี่ชัยนะ ครับต่อยพิกัด ร้อยสิบสามจุดห้า ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ฟ้ามีตาแถมบางไทรชื่อสะพลเพชรท่าช้าง
อายุสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
กมาแล้ว แปดสิบสอง ครั้ง ชนะ หกสิบหก ครั้ง แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนสมรักน้อยพรนางรอง

ร้อยสิบห้าครับเจอ ที่ร้อย สิบห้าครับร้อยสิบห้าเท่ากัน
เที่ยวนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ
ผู้ชนะมาก็คือเพชรสำเร็จนี่ต่อให้หนึ่งปอนด์
มุมแดงมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับ
ผู้ที่ทำมวยในวงการมา สามสิบสี่สิบ ปีได้นะ

โอ้โหเป็นสิบคนเลยนะจากอเมริกามาดูที่ขอบเวที
ลูกศิษย์ของกรเพชรเพชรราชพัฒน์ครับ
ครับผม อ้าวแล้วก็น้ำเงินครับ
มีคุณแทมบางไซเลยครับ
คนรุ่นใหม่สายเลือดดีนะครับ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของประธานเอกบางไซครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับฟ้ามีตา
ครับส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
อาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ
ติดตามยกที่หนึ่งครับบนเวที ท่านผู้ชมครับให้คะแนนสามคนนะครับมีพัน
รวัตรอินเอี่ยมอาวุธสุขมีสุวิทย์กาลีชิต ผู้ชี้ขาดบนเวทีวรศักดิ์ภักดีคำ คู่นี้กางเกงสีแดงนี่เตะต่อยหนักเลยนะพี่ปะแต่น้ำเงินนี้วันนี้ได้เปรียบหนึ่งปอนด์แล้วก็ตัวใหญ่กว่าไฟหลังนี่โชว์ฟอร์มไว้สวยด้วยชนะสมรักน้อยมา จอมน็อกเอาท์ยอดมวยไทยรัฐ แม้แต่ผมดูคู่ของ
ขุนทัพแล้วตัวนี้มาน่าจับตาติดตามแล้วนะเพราะเกมออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหชกแล้วน่ากลัวมากแล้ว ชกน่ารักด้วยวันนี้ไงไม่เป็นไร
คู่ต่อสู้คนต่อไปของยอดขุนทัพจะเป็นใคร

แต่ว่าตอนนี้คู่สำคัญวันนี้บนเวที
เตะขาต่อยหมัดซัดแหลกน็อกมา เจ็ดแปด ไฟต์นะนะ

ลูกหนองย่างทอย น้ำเงินมีประธานเอกคุมทีมมามีแทมบังไซเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่นะนะแม่วันนี้ไม่ได้เก่งกลัวศักดิ์ศรีนะ โอ ใช้ได้ เลย ฮะ นี่ อืม น้ำเงินมวยมีอนาคตนะ การผ่านม้ วย ชกมวย มาเยอะกว่าด้วย เพียงแต่ แดงช่วงหลังนี่แม่ไปเจอลูกจ่อยางเข้าไปทำเอาคู่ต่อสู้ผวาไป เรื่อย วัน นี้ต่อให้ปอนด์หนึ่งนะ
เป็นของฝ่ายแดงหนึ่งร้อยสิบหกเป็นของทางด้านฝ่ายน้ำเงิน นี่ต้องดูน้ำเงินหัวใจจะใหญ่เท่าลูกพี่หรือเปล่า ฟ้ามีตาแข้งซ้ายสาด วันนี้ดูสุขุมนะ นิ่งดีเหลือ เกิน อ่าเออผิดกับไฟที่แล้วนะไฟที่แล้วไปซีซัวพระหน่อยโดนหั่นเลย
มวยหมัดมวยหมัดเตะขาต่อยหมัดครับนี่ไอ้เจ้าเพชรสำเร็จ
วันนี้ป้องกันอย่างดีเลย ดูไม่ได้เกรงกลัว ไม่ได้เกรง กลัว เอาละ อืมถ้า นี่ไงถ้าตั้งหลักดีๆแล้วได้นะ
เกมวันนี้ออกมานี่คือก่อนการชกบรรดาเกจิอาจารย์หลายสำนักเลยนะ
บอกว่าฝ่ายแดงมันเคยชนะแล้ววันนี้มันน่าจะดีกว่า
แต่มันจะปัญหาตรงนั้นมันจะเป็นไปตามที่เขาวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่า
พอเตะขวาไปน้ำเงินเนี่ยตีนซ้ายอยู่ข้างหลังเตะยากนิดหนึ่ง
วันนี้มาเน้นที่แข้งซ้ายเลยนะ
ถ้าเอาซ้ายอยู่ข้างหลังแล้วซ้ายคืนมานี่ได้เลยนะ

รูปร่างได้เปรียบได้ได้ปอนด์หนึ่ง
ไม่ใช่ของง่ายสำหรับเพชรสำเร็จครับคุณผู้ชมไม่ง่าย
ไม่ง่าย อ้าวดู
วันนี้ ตีนซ้ายอยู่ ข้างหลังด้วยแดงเจาะยากนิดนึง พยายามเจาะยาง

ตีหน้าขาแลกเข่าแต่ตีน่ากลัวเกิน
แพ้ชนะผมว่าต้องไปลุ้นกันที่ปลายๆอีกคู่หนึ่ง
น้ำเงินชกแบบคลุมจังหวะด้วยนะครับ
ศึกษามาเป็นอย่างดีนะเคยชกกันมาแล้วด้วย
คงมีการทำการบ้านอย่างดีนะ

เนื้อนมไข่ไม่มีขาดประธานเอกสั่งดบเต็มที่
คู่นี้แทบเวลาซ้อมนี่แทบจะไม่ต้องปั้มในเลยนะ

ออกแต่ละหมัดนี่หวัดเสียวเหลือเกินอันตรายเหลือเกินนะ

ฟ้ามีตาตั้งรับเจาะยางอย่างเดียวนะ

ดูไม่กลัวนะไฟนี้ดูไม่กลัว เนี่ย มันยืนแน่นดีเหลือเกิน
รอจังหวะแล้วโต้ด้วยไง เออ หมดยกหมดยก มวยคู่

ผ่านมาครับยกแรกโอ้โหตามสไตล์เลยครับ
ฝ่ายน้ำเงินฟ้ามีตารอจังหวะครับ

หัวแข้งซ้ายแทงเข่าโต้
ยก น้ำเงินนี่เดิมๆอะไร วันชนะลูกหนองยายเทียม

ยังดุเหมือนเดิมนะครับเพชร สำเร็จครับ ครับ

แต่ถ้าพ้นไปแล้วเนี่ยสี่ห้าเนี่ย
เข่าของฟ้ามีตามันก็น่ากลัวนะพี่ชัยนะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงฟ้ามีตาโดนแล้วจักรจี้ไหม

อ้าวเดี๋ยวดูครับครบไม่ครบแล้วครับ

ยังเดินจ่อยางยังเน้นตีหน้ายักษ์เข้าใส่เหมือนเดิมนะครับ
เพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอยแดง
น้ำเงินฟ้ามีตาแถมบางไซ
ลักษณะวันนี้ชกกล้ามากก็ไม่ค่อยดีครับ
ถ้าวงในนี่ถ้ามีดักศอกนี่ได้เลยนะ
สามีตาดักงามนี่ดักการบุกเลยอะ

มีตาก่อนในเอาไว้ก่อนศอกมีไหมจับสวยแล้ว

ขยับเดินต่อเพชรสำเร็จ
ฟ้ามีตาตั้งรับปัดมาแข้งซ้ายสวยงาม

แฟนมวยนี่ลุ้นไปด้วยเลยนะ

แข่งซ้ายคอยสาดครับคอยเตะนะครับ
ฟ้ามีตา ต้องเน้นตีนซ้ายแล้วต้องเน้นตีนซ้ายแล้ว

แต่วันนี้ดูเกมดูทรงแล้วไม่ได้เกรงกลัวเลยนะ

วันนี้น้ำเงินเน้นตีนซ้ายหรือเปล่า

ใช้ความใหญ่เป็นประโยชน์แล้วก็ได้เปรียบปอนด์หนึ่ง
ขาจะเจ็บหรือเปล่า

ขาจะเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับฟ้ามีตา

ตีหน้าขา เออตีอย่างเดียวเลย

พอไปปล่อยให้แดงเจาะนี่โอ้โหเจาะน่ากลัว
เตะขา เจ็บอะ เรา เห็นนี่ยังเจ็บแทนเลยนะพี่ป่านะ

แทงแทงได้มันหั่นได้

แก้เกมมาเจอขา นี่ไงนี่ไง มันต้องดักด้วยศอก
เป็นปัญหาเหมือนกันนะ ต้องดักด้วยศอกไงแม่บอกแล้วจังหวะมันได้ไง
เน้นศอกเลยเน้นศอก เพราะไปปล่อยแม้ติดในย่ามใจ
เอาแล้วคราวนี้เกมสนุกเลย สนุกเลย อย่างนี้สนุกแล้วครับ
โอ้โหเหนื่อยเลยแบบนี้ กับเหตุการณ์คู่คู่นี้นี่เอาละสนุกนะนี่
ยกสองนะยังขยับเดินต่อไอ้เจ้าเพชรสำเร็จเอาเจอหมัดเจอหมัด

ครับมวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
ครับทางด้านเพชรสำเร็จนี่เตะขาเจาะยางครับตามสไตล์
ยับเข้าหาครับเนี่ย
โดนฟ้ามีตานี่สับสอกซ้ายครับ เข้ากกหูครับ
ล่วงลงไปฟังกรรมการนับแปดครับยังเมาอยู่เลยเนี่ย
นี่โดนศอกเข้าไปครับ ทรุดลงไปเลยครับ
แต่ก็หลังจากโดนนับแล้วก็เพชรสำเร็จก็ฟื้นขึ้นมาก็เดินไล่เลย
เตะขาเจาะยางต่อยหมัดสลับ ครับ เอามิสเตอร์น็อกเอาท์ของเราครับ ครับ
โดนนับลงไปจับกบแล้วนะครับ เดี๋ยวดูยกที่สี่ อืม
ถ้าปิดบัญชีไม่ได้ เดี๋ยวดูครับยกที่สามนะครับขออภัยครับ
ถ้าปิดบัญชีไม่ได้ก็จะเจ็บซะเองเลยครับแบบนี้ครับ
ติดตามบนเวที อ้าวสถานการณ์นี้เข้มข้นกระพริบตาไม่ได้นะครับ
ยกสามอ้าวมีสะดุ้งเลยมีสะดุ้งนะฟ้ามีตา
โดนแล้วต้องจำด้วยนะครับไฟล์ที่แล้วโดนแบบไหน
ไฟล์นี้ขึ้นมาได้นับคืนนะไฟล์ที่แล้วโดนนับ
ไฟนี้กลับมาได้นับ ได้นับแต่ราคาก็ไม่จัดนะครับ
ต้องลุ้นต้องดักด้วยศอกให้ดีครับเหมือนยกที่สอง
แต่ตั้งรับมากนี่ไม่ดีนะโดนแล้วน่วมไปหมดเลย
ก็เรียกว่ามีเสียวทุกวินาทีครับคุณผู้ชม
คู่มวยที่ตื่นเต้นที่สุดครับนี่แหละครับ
มันเร้าใจไง เนี่ยเน้นเลยเน้น เน้นเน้นจับ น้ำเงินได้นับ นี่พยายาม
ต้องออกอาวุธครับต้องแทงสู้แล้ว
ฟ้ามีตานี่ศอกซ้ายอันตรายนะครับ

เพชรสำเร็จ เปิดเกมด้วยความมั่นใจ
พยายามสวนศอกตลอดนะครับต้องแทงซ้ายครับ
มันเจาะยางตรงนี้ ปัญหาหรือ เปล่า อืมโอ้โหมันน่ากลัว จริงๆเลยอะ
ตีไปเรื่อยครับเกาะจับเด้งตีไปเรื่อย
มันต้องมีในต้องมีพลิกมีในเข้ามาช่วย
บิดใน อ้าว อันตรายนะครับ
ระวังล่างขึ้นบนระวังบนขึ้นล่างต้องจับให้ดี
แทงเอาไว้ก่อนเพื่อความชัวร์เนี่ย
มันต้องแทงแหลมพี่ป่าต้องแทงซ้ายอย่างเดียว อืม
ถ้าจับอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเดี๋ยวก็โดน
อันตรายทุกเม็ดทุกดอก น่ากลัวจริง
นี่ไงจิ้มอีกแล้วต้องต้องแทงซ้ายคืน
ต่อยท้องมันดันแทงไปเรื่อย
โอ้แต่แดงนี่อันตรายมันเดินเจาะยางอันตรายจริงๆ

วังล่างขึ้นบนระวังบนลงล่างนี่ดักอีกแล้วหนักด้วย
พยายามเข้าในจับเค้นเน้นแล้วตีหน้าขา

เจาะยางเจ็บไม่เจ็บเจ็บไม่เจ็บ
โอ้ยหมัดลำตัว โดนศอกโดนศอก อ้าว
แรกแรก แดงไม่มีอะไรจะเสียเลยนะไฟล์นี้
แต่ว่ามันต้องลงทุนตลอดนะครับ

แม่แต่ฟ้ามีตาวันนี้ก็ถือว่าทำการบ้านมา สู้ได้ดีเหลือเกินนะโอ้มา ดี

ดู มีดักมีรอมีสวน

เอาละครับเกมอย่างนี้ตื่นเต้น ดุเดือดเร้าใจโอ้โห

ไม่ดูไม่ดูไม่เข้าเป้าไม่เข้าเป้า
กันคนละแบบอุ้ยจ่อยางเกือบโดนกะวัน
วรศักดิ์อ้าวหล่นเลย

เมาอยู่ยัง เมาอยู่อ้าว ยังให้โอกาสตีน ก็ถือว่ายังเมา
ด้วยด้วยยังม้าว
แถวบ้านบอกสำเพ็งไหมพี่ปาก แตกด้วย เรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้โหแตกสามคู่ติดเลยวันนี้
โอ้โหไอ้เม็ดหลังนี่นะ
โอ้โหโดน จังหวะ เดินเดินเข้าไปโดนก้านคอเดินเข้าไปโดนก้านคอเข้าไปสองสามทีนะ แตกเลย
โอ้โห วันนี้มาทบต้นทบดอกเลยเป็นไง

เอาจนได้
ไปเลยนะครับเพชรสำเร็จ

โดนศอกด้วยวันนี้ดักศอกด้วยสวยด้วยนะครับ
นั่นแหละ กาหักหมดเลย เนี่ยล็อกตีล็อกแทง โอ้โห คือ ก่อนการชก บรรดาเกจิอาจารย์ไม่รู้กี่สำนัก
ก็ต้องบอกว่าเออมองว่าเพชรสำเร็จมัน หัวใจมันเหนือ โดนเจาะยางเหมือนเดิม
ใช่แล้ววันนี้มาทำด้วยศอกทำด้วยสวยงามเลยนะ
ทีครับมีตีนซ้ายดักขึ้นก้านคอมีศอกสุดท้ายแล้วจบด้วยศอกเลย
ก็ต้องติดตามผลงานกันต่อไปครับของฟ้ามีตานะครับคุณผู้ชม
แถมบางไทรนะครับชนะสวยสดงดงามครับ